มาดูเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโชว์ศักยภาพการศึกษากันหน่อยนะคะ
โดยคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาค่ะลงพื้นที่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด นะคะ
เพื่อที่จะไปตรวจสอบรับการประเมินในด้านต่างค่ะ
โดยมีนายประภาษณ์ชัยมีรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษามุกดาหารเขตหนึ่ง
พร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมรับการประเมินการประกันคุณภาพ
ภายในสถานศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่ตำบลบ้านค้อ
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ
นายประภาษณ์บอกว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่
เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีผลการสอบคะแนนโอเน็ตสูงขึ้นในทุกปีค่ะ

รวมทั้งเป็นโรงเรียนที่ไม่แปลกแยกจากชุมชนด้วย
นั่นก็คือถ้าหากทางหมู่บ้านหรือชุมชนมีหนังสือให้ไปช่วยงานภายในหมู่บ้าน
โรงเรียนแห่งนี้ก็จะจัดนักเรียนไปช่วยหรือว่าไปร่วมกิจกรรมทุกครั้งเลยนะคะ
ทางด้านนางศิวพรอาทหารผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล๑
จนถึงระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่หกค่ะ
มีนักเรียนจำนวน หกสิบแปด คน ครู หก คน
โรงเรียนได้มุ่งเน้นเรื่องการศึกษาของนักเรียน
นอกจากจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนแล้วนะคะ
ยังได้พานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ทุกปี
เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนนั้นได้คิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาได้
รวมถึงสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติให้ได้อีกด้วยนะคะ

และที่น่าสนใจก็คือที่บ้านแค่นี้นะคะ
เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ด้านการท่องเที่ยว
ก็เลยมักจะมีกิจกรรมอยู่เสมอ
มีคนแวะเวียนไปเที่ยวกันเยอะนะฮะ
ทางชุมชนก็เลยขอความร่วมมือจากโรงเรียน
ให้มีการจัดเด็กมาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
อย่างเช่นการขอชุดการแสดงฟ้อนรำที่โดดเด่นของทางโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนนั้นก็จัดให้ทุกครั้ง
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคนชุมชน
แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวหมู่บ้านแห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
แล้วก็บางครั้งก็ให้เด็กนักเรียนถือว่าเป็นไกด์ท้องถิ่นนะครับ
ต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย
ชอบจังเลยแนวคิดของเรียนคือบอกว่า
โรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรมนะครับ